คุณผู้ชมฮะงานแรกของประธานสภาอย่างอาจารย์วันนอร์เนี่ย
ก็คือเรื่องของการที่จะรอกำหนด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

โถใครจะไปหลับก็นั่งท่านี้เป็นประจำ

ก็ตอนที่เข้าประชุมคอรมอลก็ไม่ได้

โบกมือนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือทาง เลขาอะไรเนี่ย
เขาบอกมาแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ก็แสงความยินดี
นะครับกับทั้งประธานสภาแล้วก็รองประธานสภา
ส่วนตอนที่เสร็จสิ้นการประชุมคอรมอลได้ออกมาพูดคุยกับบรรดาคณะรัฐมนตรี
แล้วก็เดินผ่านกลุ่มสื่อมวลชนที่ดักรอสัมภาษณ์
มาทักทายสื่อด้วยสีหน้ายิ้มแย้มกล่าวทักทายสวัสดีนะจ๊ะ
เปิดใจหลังได้รับเลือกเป็นประธานสภา
ถึงการเตรียมความพร้อมในการโหวตนายกรัฐมนตรี
หลังจากนี้จะได้เชิญเลขาธิการสภา
และรองเลขาธิการสภามาพูดคุย
ว่าจะเปิดประชุมสภาในสัปดาห์หน้านั้น
มีงานอะไรที่ต้องเตรียมการบ้างนะครับ
แล้วก็เรื่องของการเคาะคุณ
เคาะวันโหวตนายยกรัฐมนตรี

เป็นวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ค่ะ

เช้าวันนี้ได้หาบรือกับเลขาธิการสภาพผู้แทนราชดร

และเตรียมเปิดประชุมร่วมรัฐสภา
และสภาผู้แทนราษฎรจะประชุมนัดแรก
วันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม
นั่นคือการประชุมสภานัดแรก
ส่วนการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายยกรัฐมนตรี
กำหนดเป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ
กำหนดออกมาแล้วนะชัดเจนแล้วนะ
กรกฎาคมเป็นวันอะไรฮะ

วันพระสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคมจริงคุณ

รวมถึงเกาะติดกับไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
รายการพิเศษจัดเต็มอาจารย์สุภาพอยู่กับเราทั้งรายการแน่นอนค่ะ